มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของคนก่อเหตุ
หนึ่งศพนะครับ ชื่อว่านายวัญชัยเวชวันอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
วันนี้ที่บ้านเกิดที่นายวัญชัยถูกยิงเสียชีวิตไป

นะครับนางบังออนพิมพ์อุบลอายุสี่สิบปีภรรยา
นี่ครับนั่งกอดลูกชายวัยสิบเจ็ดปีครับ
อยู่ชั้นมห้าร้องไห้เสียใจ
เนื่องจากยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บ้านอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับ

ภรรยาบอกว่าตอนนั้นสามียืนดูเหตุการณ์ที่คนร้ายจ่าสิบเอกจักรพันธ์
ใช้ปืนกราดยิงใส่ถังแก๊ส
แล้วก็ประชาชนที่บริเวณห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่โคราช
แล้วตอนนั้นเนี่ยมีลูกน้องของสามีกำลังไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่ อยู่
อยู่คนร้ายหันกระบอกปืนยิงเข้าใส่นะฮะ
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่โหนกแก้มทะลุท้ายทอยสามีจนเสียชีวิต
โดยสามีทำงานเป็นหัวหน้าพนักงานร้านคาแคร์แห่งหนึ่งในห้างที่เกิดเหตุ
สามีเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัว
และยังต้องเลี้ยงดูลูกอีกสองคนที่อยู่ในวัยเรียน
อยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของเธอด้วย

ภรรยาบอกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาเคยฝันว่าฟันหลุดนะฮะ

หากฝันว่าฟันหลุดฟันล่วงฟันหัก

ไปสองสามสัปดาห์ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในบ้าน

แต่ไม่คาดคิดว่าเมื่อวานนี้จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับสามีจนได้
เชื่อว่าที่ฝันอาจจะเป็นลางบอกเหตุ แม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะสูญเสียคนรัก
คนสำคัญผู้นำครอบครัวแต่เมื่อคนร้ายถูกวิสามันไปแล้วตอนนี้
ทางครอบครัวก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องอะไรกับใคร
นี่ฮะ ก็ เลยอยากจะสะท้อนมาว่าความลำบากที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอเนี่ย
คือยังมีลูกในวัยเรียนที่ต้องดูแลอีกสองคนนะฮะตอนนี้ก็เตรียมสถานที่กันไว้ที่บ้านเกิดที่บุรีรำ
เพื่อจัดงานศพให้กับสามีกำลังติดต่อเกี่ยวกับการขอรับศพอยู่นะครับ
นี่ครับผู้ที่เสียชีวิตอีกหนึ่งครอบครัวนะฮะที่จะต้องเจอกับความลำบาก